ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
มาโหลดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วค่อยๆโหลดลง
ลดลงลดลงลด รายการต่อไปนี้เป็น
รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทิศตะวัน
ทิศตะวันตกเหนือใต้อีสาน
อบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
อบตมหาสนุกวันนี้เราเดินทาง

ภูเขาและความเขียวขจีครับ
สถานที่ที่หลายคนเนี่ยอยากเดินทาง
มาท่องเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิต

พอรู้ว่าพวกเราจะมาสร้างความสนุกสนาน
ก็เตรียมการแสดงต้อนรับรอเลยล่ะครับ
ว่าแต่พี่ลิงอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
เอาละ

จูงมือบุตรฉุดมือหลาน
กำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื้นเครง

กับรายการอบตมหาสนุก

พี่จะไปถึงไหนครับพี่จอดเลยครับ
วนจนเวียนหัวไปหมดแล้วครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับท่านทั้งหลายครับ

เฮ้ยมาที่นี่นะครับ
มีภูเขาลำธารเทือกเขาตะนาวศรี
ติดกับชายแดนพม่า
ที่นี่คืออบตสวนพึ่งอำเภอสวนพึ่ง
จังหวัดราชบุรี
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อ
แขกรับเชิญของเรานะครับ

เป็นนางแบบหุ่นร้อยแปดสิบนะครับผม
สะโอดสะองหน้าขาว
นะครับผมพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ
น้องเฟิร์น
รูปร่างสวยสูงมากนะครับผม
ลากกระเป๋าไปไหนครับ คุณจะไปไหนครับ
จะไปพักรีสอร์ท

ใช่ เขาบอกว่ามีรีสอร์ทแบบคุณภาพดีอยู่แถวๆเนี้ย
มีรีสอร์ทดีมากโดยเฉพาะวิลล่ามาริดา

โอ๊ยตอนกลางคืนเนี่ยแอร์เนี่ยหนาวก็ห้องดับจิต
哦， 了解了。

อะพี่ใบเฟิร์น
พี่ใบเฟิร์นเป็นคนราชบุรี

เกิดในโรงพยาบาลโพธารามเมื่อประมาณย้อนไปเมื่อประมาณ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว

ไม่เคยคือเป็นคนที่เกิดราชบุรีแล้วเสียชาติเกิดอะ

ผมพี่เฟิร์นไม่เคยมาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจของสวนพึ่ง

โอ้โห พื้นที่สีเขียวชะอุ่ม
มองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ขุนเขาและธรรมชาติ
อากาศก็ดีสุดครับ

เพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของ
อบตสวนพึ่งเฮ้
พร้อมเพลียงกันซะจริง

ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดแปดหมู่บ้าน

และมีประชากรมากกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อย คนนู่นนะ

แน่นอนว่าเป็นใครเนี่ยก็อยากจะไปสัมผัส
บรรยากาศที่นั่งสักครั้งหนึ่งในชีวิต
เพราะที่นี่เนี่ยมีรีสอร์ทเก๋
ให้เลือกกันหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่พักสุดหรูดูดีมีระดับ
หรือจะเป็นที่พักสไตล์ใกล้ชิดธรรมชาติราคาเบา
แถมบรรยากาศก็ดีดีครับ
และที่มาถึงแล้วก็ต้องแวะเลยนั่นก็คือ
ถือได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นฟาร์มแกะอันดับต้นของเมืองไทยครับ

ก็มุ่งหน้ามาต่อกันที่บ้านหอมเทียนครับ
ที่นี่เนี่ยเขาขายเทียนหอมของฝากแบบสารพัดเทียนเลยล่ะครับคุณผู้ชม
อยากได้แบบไหนเนี่ยมีหมด
แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะลงมือปั้นเทียนเองครับ
ที่นี่เนี่ยเขาก็มีบริการด้วยนะจ๊ะ

อย่าคิดว่ามีดีแค่เรื่องรีสอร์ทและฟาร์มน้องแก่นะครับที่นี่ครับ
ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงและชาวมอญแบบดั้งเดิมเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมและวิถีชีวิตชาวมอญแท้ๆเนี่ยต้องเดินเทินหัวแบบนี้ เดินเฉยๆเนี่ยก็ว่ายากแล้วครับนี่แม่ๆเขาเดินไปเต้นไปเฮ้ยผมละเสียวจริงๆครับ มาดูอาหารว่างประจำชาติของชาวมอญกันบ้างดีกว่าครับ
กับเจ้ากระบองจ่อหรือมะละกอทอดนี่แหละครับทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแบบนี้แล้วโอ้โห
มันอร่อยจริงจริงนะเออ ส่วนเรื่องของดีของเด็ดประจำตำบลเนี่ย
จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกล้วยหอมทองทอดกรอบครับเนื่องจากที่สวนผึ้งแห่งนี้นะครับ
มีการปลูกกล้วยหอมสร้างรายได้เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนหนึ่งเนี่ย
จึงนำมาแบ่งให้กลุ่มพัฒนาอาชีพสตรีแปรรูปผลไม้บ้านหวายน้อยครับ ด้วยการแปรรูปกล้วยหอม
เป็นขนมขบเคี้ยวนั่นเองล่ะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเพราะของดีที่นี่เนี่ย
เขาไม่ใส่น้ำตาลกันจ้า หาซื้อทานหรือเป็นของฝากได้ตามร้านภูฟ้าทั่วประเทศเลยครับ
และบรรดาผลิตภัณฑ์ต่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยครับ
เป็นของศูนย์การเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับที่ต้องการสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ย
อยู่แบบพอกินพอใช้มีการอบรมการสร้างอาชีพให้ชาวบ้านด้วยนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครบครันทั้งที่เที่ยวที่พักสัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวสวนพึ่งแบบใกล้ชิด
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอย่ารอช้าครับรีบไปเก็บกระเป๋าแล้วมุ่งหน้าสู่ตำบลสวนพึ่ง
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีกันเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
โอ้โหเพียบเลยอันนี้นะครับ ของผลิตภัณฑ์ของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่สอนชาวบ้านให้ทำ
แล้วก็เอาของมาใช้เองนั่นแหละจะได้ประหยัดแล้วก็ พอใช้เอง ใช้เองแล้วก็ขายได้ด้วยปะ
ได้ด้วยถูกต้อง อันนี้มี อะไรบ้างอันนี้อะไรอันนี้อะไร น้ำยาปรับผ้านุ่ม อ๋อ น่าจะเป็น
วันนี้กินแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปรับปรับเท่านุ่มกินไม่ได้ฟอง ฟอดเต็มปากเลย ครับ
แล้วก็อันนี้ครับเป็นสมุนไพรนะครับเป็นนี่นี่นี่แก่นฝางแก่นฝางพระธรรมา
มันจะออกฝาดฝาดแดงแดง แดงแดงๆแล้วก็เอาไปทำเป็นชาไปต้มไงต้ม แล้วเป็นชา ทำอะไรเป็นอะไรอะเป็น อะไรอะ อ๋ อ
มาด้านนี้ครับ มาด้าน นี้ครับผมเป็นของกล้วยกล้วยครับกล้วยกล้วยครับ มาดีกว่าด้านนี้หนูชอบมากเลย
อันนี้คือ เขาเรียกว่า กระบองจ่อ
เรามาคุยกับทางด้านนี้เป็น

เป็นเผ่าไหน มอญ อันนี้ก็ ก็มอญครับ
มอญเหมือนกันมอญเหมือนกันสุภาพสตรีมอญโอ้โหเขาจะก้าวผมแบบนี้ไงเออ อ๋ออันนี้คนมอญใช่ไหมคะ อ่าแล้วเราคือการแต่งกายของเราที่ต้องเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่า? ค่ะ
ครับผมอันนี้อันนี้เอาเราของเราเผ่าไหน อันนี้คือชุดประจำชาติกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงค่ะ ใช่ค่ะ
งใช่พงค่ะ นี่ผงใช้พง นี่ผงใช้พง เอาอย่างนี้เราอาจจะไม่รู้ลึกเท่ากับท่านนี้ ท่านนี้รู้ลึกรู้จริง เพราะเป็นคนที่นี่ ใครคะ เขาเป็นใคร

คุณสมศักดิ์เหลืองจรุงรัฐครับ

ในพื้นที่อบตเราดูแลกี่ชนเผ่ายังไงฮะ

ก็คือมอนกะเหลี่ยงไทย

ทำไมเขาถึงมาอาศัยอยู่ที่นี่กันเต็มไปหมด
ที่นี่มันมีเสน่ห์เพราะว่าที่นี่มันอยู่กับธรรมชาติ อ๋อ

แล้วอยู่กันอย่างอย่างสามัคคีอย่างพี่อย่างน้อง

อุดมสมบูรณ์ทั้งธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่ก็มีน้ำมีอะไรมันไม่ค่อยมีปัญหาไงวัฒนธรรม การเกษตรได้ นะครับค่ะ ใช่ครับ เออ เออ

มีความหลากหลายมากเลย ใช่
อะไรมาโชว์ครับมาสวนพึ่งทั้ง

รำเกรียงกระทบมาให้
รำกะเหลี่ยงกระทบไม้ครับ
เป็นวัฒนธรรมของชาวกะเรียงปากาเกยอ
บรรพบุรุษของชนเผ่าเนี่ยเขาริเริ่มการละเล่นนี้ขึ้นมา
เพื่อให้หนุ่มสาวหรือเด็กได้มาสนุกสนานกันครับ
ยกว่าเป็นการผ่อนคลายหลังจากการทำไร่ทำนาเสร็จวิธีหนึ่งล่ะครับ
โดยจะมีผู้เท่าผู้แก่มาคอยร้องเพลงให้อย่างที่เห็นนี่แหละ
พี่ลิงกับน้องเฟิร์นไม่ลองเล่นดูบ้างล่ะครับ

แงสิครับพี่ลิงน้องเฟิร์น
ของแบบนี้เนี่ยถ้าฝึกฝนมาไม่ดีแล้วก็มีเจ็บตาตุ่มแน่นอน
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนบ้านตะโกล่างด้วยนะครับ
ที่นำโชว์พื้นบ้านดีๆที่หาดูได้ยากแบบนี้มาให้พวกเราชมนั่นเองล่ะค
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีเราขอมาเยี่ยมเยียนราชบุรีเคเบิลทีวีครับ
การรับชมทีวีในปัจจุบันนี้ หากรับชมในระบบ High Definition ท่านผู้ชมจะได้รับความสบายตา เต็มอิ่มและได้อรรถรสมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องไทยรัฐทีวี เป็นช่องที่มีความละเอียดสูง หรือที่เรียกว่า High Definition
แนะนำนะคะ ถ้าเกิดอยากจะดูช่องทีวีที่มีความคมชัด อย่างเช่นไทยรัฐทีวีก็ติดต่อที่ราชบุรีเคเบิลทีวีนะคะ
ย้ำครับว่าคุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอยากชมช่องไทยรัฐทีวีชัดๆแบบนี้เนี่ยติดต่อได้ที่ราชบุรีเคเบิลทีวีตามนี้ได้เลย